ว่าสนั่นฮือฮาในโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
สำหรับคู่หูดูโอโฟและมดนั่นเองนะจ๊ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่องทางโซเชียลค่ะจับเข่าคุยกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วต้องบอกว่านี่เป็นการเดบิวเข้าสู่วงการยูทูปเบอร์จริงจังครั้งแรกของสาวมดนับประพัฒน์เลยก็ว่าได้
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมดเองก็ได้ลาวงการบันเทิง
ผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตจแบบเต็มตัวเลยนะคะ
ซึ่งคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่โฟกับมดเนี่ยเขาเข้ามานั่งตอบคำถามกันเฉย
ไม่ได้มีคอนเทนต์หวือหวาอะไรเลย
แต่ลงยูทูปไปวันเดียวปังมากยอดวิวปลาเข้าไปเก้าแสนค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหล่าสุดผ่านมาห้าวันตอนนี้คนดูไปแล้วหนึ่งล้านสองแสนวิวนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็เลยนัดวีดีโอคอลเปิดใจสาวมด
ทั้งเรื่องข่าวลือที่เคยบอกว่าทะเลาะกับคู่หูอย่างโฟสกลรัฐ
รวมไปถึงเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มสจวดว่ามั่นกันแล้ว

นี้เหมือน point เราจุดประสงค์เราการเดินทางของเราเรามองไปถึงอนาคตว่าอะ เราไม่ได้แบบคบกันแบบเหมือนแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็คบกันเพื่อที่จะมีจุดหมายเป้าหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าชัดเจนนะคะเขาไม่ได้คบกันเล่นๆนะ อีกหนึ่งเรื่องของบ้านสาวมดก็คือตอนนี้ค่ะ
คุณแม่ของสาวมดหรือที่เราคุ้นชื่อกันดีว่าแม่แดง
ตอนนี้เนี่ยแม่แดงเจอมรสุมชีวิตหลังธุรกิจรับเหมาโดนโกงไปหนี้หลายล้านนะคะ
ซึ่งคุณแม่แดงเองก็ถึงกับน้ำตาตกเลย
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าเคยเกือบคิดสั้น
แต่ก็ลุกขึ้นสู้ชีวิตอีกครั้งด้วยการหันมาขายหมูทอดหารายได้แทนนะคะ

มันมาเริ่มต้นจากการที่คุณพ่อ บริษัทเทคโอเวอร์ไปแล้ว ถูกโกงไปอีก
แทบล้ม สิบสองล้านจากที่เราใช้ชีวิตของเราสบายๆอยู่เงี้ย
คือแม่จะบอกว่า แม่ก็ไม่เคยมาลงถึงขนาดนี้เลยเลยในชีวิต
ไม่เคยเลย เราก็ พยายามคิดถึง หลายๆอย่าง
แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระนึกถึงแบบเอ้ยเราถ้าเราทำมันไม่ดีแน่ๆ
อืมนะคุณผู้ชมนะซึ่งทางด้านสาวมดเองนะคะ
ก็ได้วีดีโอคอลมาให้กำลังใจคุณแม่แดงด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมน่ารักของแม่ลูกคู่นี้นะ
ใครอยากจะช่วยอุดหนุนแม่แดงก็ไปติดตามช่องทางออนไลน์ของแม่แดงกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นหนี้เนี่ยไม่ได้เป็นหนี้แค่เป็นหลักแสนนะคุณผู้ชม
เป็นหนี้หลักสิบล้านเลยนะถือว่าเยอะแล้วก็หนักหนาอยู่พอสมควรนะคะ
แล้วยิ่งในยุคที่โควิดระบาดแบบนี้ในยุคที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เนี่ย
หลายคนก็ลำบากแต่ว่ายังไงก็ต้องสู้กันต่อไปชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันต่อไปนะ
นับถือแม่แดงนะคะใจสู้สุดยอดเลยคุณแม่เป็นกำลังใจให้นะคะ